มากันที่ข่าวแรกค่ะเป็นความคิดดีของนางเอกสาวคนสวยคนนี้
ปูประยานเองพักหลังมางานโกอินเตอร์เธอมีให้ได้ติดตามกันเยอะเลยทีเดียว
โดยเฉพาะล่าสุดที่เธอไปร่วมเดินพรมแดงในงานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคาน สองพันสิบ
ปูประยานะคะเจ้าตัวก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ค่ะ
มีกระแสชื่นชมจากชาวเน็ตเยอะเลยทีเดียวนะคะ
บอกว่าปูประยาเนี่ยทั้งหน้าผมชุดเนี่ยโอ้โหวางตัวได้สง่าแบบโอ้โหดีมากเลยนะ
ไม่เหมือนแก๊งนักแสดงไทยอีกกลุ่มนึงนะฮะแก๊งแพทเดิมป๊อปเขาว่ากันอย่างนั้น
ถูกวิจารณ์ยับเลยเรื่องของชุดแล้วก็หลายอย่างรวมกันไปนะครับ
บอกว่าดูแล้วมันไม่สง่าไม่เหมือนของปูประยานะ
ปูประยาขอร้องเลยค่ะขอร้องชาวเน็ตบอกว่าให้เลิกวิจารณ์คนอื่นด้วยถ้อยคำรุนแรงจะดีกว่าค่ะ
ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ทางเครื่องเพชรเลือกเราให้ไปอีกรอบ มีความสุขค่ะวัน
วันแรกก็ตื่นเต้นใส่ชุดใหญ่ปกติปูไม่เคยใส่ชุดใหญ่ แล้วรู้สึกมั่นใจวันที่สองชุดใหญ่วันแรกไปนิดนึงตอนที่สองก็ใส่ชุดแบบชิลไปเลย
ปูว่าจริงๆ เรื่องพวกนี้มันคาดเดากันยากแต่ในฐานะ คนคนหนึ่งอะปูว่า เราอย่าไปพูดจาให้ใครเสียใจเลย
การทำงานทุกวันเราคาดคิดไม่ได้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น แต่การพูดอะไรครั้งหนึ่งอะมันอาจจะทำร้ายความรู้สึกคนไปตลอดชีวิตนะ
อยากจะให้คนไทยมีความเข้าใจซึ่งกันและกันและอะไรที่เราไม่จำเป็นต้องทำร้ายความรู้สึกกันอย่าทำเลยจริงๆเราเราเป็นเหมือนเราเป็นชาวพุทธนะ กระทำบุญกรรมมันก็อยู่ตรงนี้แหละและคำพูด เราควรจะระ
ดูซีเรียสแล้วก็จริงจังกับคำตอบมากเลยนะคะเพราะว่าเธออ่านเองก็คงไม่ได้รู้สึกดีหรอก
ว่าจะมีคอมเมนต์ชื่นชมเธอแต่ว่าไปด่ากระทบกระทั่งคนอื่นแบบนี้นะคะ
บทสัมภาษณ์เธอบอกว่าเวลาเราวิจารณ์ใครเนี่ยนะไอ้คำวิจารณ์นั้นมันจะติดตัวของเขา
ทำให้เขาเสียใจไปตลอดชีวิตเลยถ้าจะวิจารณ์ใครก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อน
ถ้าเราโดนเองคงเสียใจน่าดูเลยนะคะ